สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
ที่ไหนล่ะดูทะเลหมอกได้ทั้งปี

แต่ว่าตอนนี้ขอตรวจสอบเรื่องของฝนก่อนนะคะ
เพราะฝนเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดทะเลหมอก
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาอ่อนกำลังลง
แต่ก็ยังมีฝนได้นะภาคใต้อะค่ะ
เพราะว่าเป็นจุดที่รับลมโดยตรงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝน
แสดงว่าทะเลหมอกยังคงอยู่นะคะ
ดูเรื่องของฝนที่ภาคอื่นหน่อยซิ
เอาเป็นว่าช่วงเช้าค่ะตอนบนของประเทศทั้งหมดเลยนะคะ
ฟ้าดีแดดดีซักผ้าตักผ้ากันด้วยนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายเป็นต้นไปทางภาคเหนือ
และภาคอีสานตอนบนจะมีฝนเข้ามาแต่ก็ไม่ใช่ฝนตกหนักนะคะ
ส่วนภาคใต้เนี่ยมีฝนอยู่แล้วนะคะและจะตกยาวไปจนถึงช่วงเย็นเลย

บางคนบอกว่าอยากจะไปเที่ยวเบตง
แต่ว่าขาขึ้นกรุงเทพอยากแวะทะเลนิดนึง อุ้ยอย่าแวะเลยค่ะ
ถ้าจะแวะจริงก็นั่งทานซีฟู้ดริมทะเลก็พอนะคะ
เพราะว่าจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงหน่อยนะคะ

คลื่นสูงเช่นเดียวกันจุดนั้นเป็นจุดที่มีฝนนะคะแสดงว่าช่วงนี้การท่องเที่ยวทางทะเลอาจจะไม่ค่อยเหมาะ
สมเท่าไหร่ อุณหภูมิ ตอนกลางของประเทศโดยเฉพาะภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะจุดนั้นอาจจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกร้อนอบอ้าวหน่อยนะคะช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงก่อนฝนตกนั่นเองค่ะ
ส่วนภาคอื่นอุณหภูมิพอใช้ได้ค่ะไม่เกินสามสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ